เมื่อวานนี้เกิดข่าวช็อก เพราะว่าดีเจชื่อดังอย่างดีเจโกนะฮะนักจัดรายการวิทยุช่วงเช้าๆเนี่ยหลายคน
วัยทำงาน วัยรุ่น เปิดคลื่นวิทยุไปฟังเนี่ยจะได้ยินเสียงของผู้ชายคนนี้ ดีเจโก ใช่ค่ะ
กรีนเวฟครับ มีความอารมณ์ดี มีน้ำเสียงที่น่าฟัง ปรากฏ เสียชีวิต ตกจาก โรงแรมในช่วงบ่ายๆเมื่อวานนี้นะครับ อืม มุกเยอะ ค่ะ อืม ค่ะ
กรณีของนายตรินเรืองกิจรัตนกุลหรือว่าดีเจโกครับนักจัดรายการวิทยุชื่อดังตกจากโรงแรมเสียชีวิต ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
หลังจากเกิดเหตุครับตำรวจนั้นไปตรวจสอบที่ชั้น สิบเอ็ด ที่โรงแรมดังกล่าว คาดว่าน่าจะเป็นจุดสุดท้ายที่ดีเจโกเนี่ยอยู่ตรงนั้นก่อนที่จะตกลงมา
ที่ชั้นดาดฟ้าอย่างไรก็ตามนะครับยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุว่า เกิดจากอะไร เป็นอุบัติเหตุหรือว่าผู้เสียชีวิต
ตัดสินใจกระโดดลงมาเอง

ในขณะที่ผลชนะสูตรนั้นออกมาแล้วครับ
ระบุว่าอวัยวะภายในหลายแห่งฉีกขาด
สาเหตุเนื่องจากตกจากที่สูง

เดินทางไปที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลจุฬา

ทุกคนปฏิเสธการให้สัมภาษณ์นะครับ
ทางครอบครัวทางญาติจัดเตรียมเสื้อสูตรสีครีม
มาเปลี่ยนให้กับร่างของดีเจโก
แล้วรอรับร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัดปริวาสราชสงคราม
ถนนพระรามสามเขตยานาวากรุงเทพมหานครนะครับ
ซึ่งกำหนดการงานศพนั้นในช่วงเย็นวันนี้
ประมาณสี่โมงเย็นจะมีพิธีรดน้ำศพ
และสวดพระอภิษฐรรมตั้งแต่วันนี้เรื่อยไป
จนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน เป็นเวลา สาม คืนครับ
และในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั้น